ไปดูความแปลกของอีกหนึ่งคน
เป็นอาจารย์วิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช
แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้นะห้อยพระหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
แล้วก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ดังกว่าสิบองค์ไว้ที่คอ
หลายคนที่พบเจอพบเห็นก็เข้าไปขอดูพระหน่อย
แล้วก็ที่ถามแน่ว่าไม่หนักเหรอ

นี่แหละครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
ที่อาจารย์มนตรีแพรกทองอาจารย์แผนกช่างกล
โรงงานวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราช
ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบการสะสมเหรียญพระเป็นอย่างมาก
สังเกตจากการห้อยพระที่คอรวมทั้งหมดคุณทายซิกี่องค์

มีพระองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางก็คือหลวงปู่ทวด
เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ย
ตามความเชื่อเราก็แคล้วคลาดไง
แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย
โอ้โหไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแน่นะครับ
ใครที่เดินผ่านอาจารย์ท่านนี้ก็
แป๊บนึงหันต้องสะดุดตาเลยนะฮะ

หรือไม่เห็นข้างหลังก็รู้เลยว่าเป็นอาจารย์มนตรี
เพราะข้างหลังก็มีพระเครื่องเยอะนะครับ
โดยอาจารย์มนตรีบอกว่าชื่นชอบสะสมเหรียญพระทุกชนิดตั้งแบบ
ทั้งแบบที่เป็นเหรียญเนื้อทองแดง

ส่วนใหญ่เป็นพระที่ได้มาจากการร่วมกิจกรรมโครงการต่าง
ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาที่นำเหรียญพระมอบให้เป็นที่ระลึก
หลังได้มาอาจารย์ก็จะนำไปใส่กรอบพลาสติก
เพื่อป้องกันการชำรุดก่อนนำมาให้ห้อยคอนะครับ

เพราะมีความเชื่อว่าหากสวมใส่พระจำนวน สิบหก สิบหก องค์

จะเสริมสร้างบารมีหน้าที่การงานรุ่งเรือง
และเป็นการเตือนสติตัวเองให้ทำดีอยู่สม่ำเสมอ
เหมือนพระอยู่ใกล้กับเรา
เหมือนพระอยู่ในใจเราอยู่ตรงอกแบบนี้
หลายคนชอบห้อยแบบนี้แล้วก็เตือนสติว่า
เราทำความดีนะนะครับแล้วก็จะไม่กล้าทำบาป